แต่กรณีนี้นะคะถูกรางวัลแล้วเป็นทุกขลาบค่ะ
มีปัญหาครอบครัวตามมาเรานำเสนอมาประมาณ สองถึงสาม วันแล้วนะคะ
สองสามีพันรยาค่ะอยู่กินกันมาแบบสามีพันรยานะ
แต่ไม่ได้จดทะเบียนสองปีผ่านไปค่ะถูกรางวัล
รางวัลที่หนึ่งนะสิบสองล้านบาทหลังจากนั้นสามีหอบเงินจำนวนนี้หนีไปค่ะ
ตอนนี้ข้อมูลสองฝ่ายทั้งสามีแล้วก็ภรรยาที่ให้กับทีมข่าวต่างเนี่ยนะคะ
ยังคงขัดแย้งกันอยู่แต่เรื่องที่ตามมาจะไกลเกลี่ย
แบ่งเงินกันดีหรือจะฟ้องร้องกันอันนี้ก็ยังคิดอยู่
แต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อวานี้ค่ะฝ่ายหญิงค่ะ
ที่เป็นเอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ยรักแท้ แพ้รางวัลที่หนึ่ง
ก็จริงนะเงินทองนี่ไม่เข้าใครออกใครเลย
แล้วก็อยู่กินกันมาไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยใช่ค่ะ
ตอนแรกก็อยู่กันดีนะบอกว่าอยู่กันดีด้วยนะคะ
คือสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนี้ค่ะนางสาวนัทธนันสิริสุขธนานนท์
อายุสี่สิบห้าปีตัดสินใจนะคะเมื่อวานนี้ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ
ไปกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมในสังคมค่ะ
ร้องเรียนบอกให้ช่วยหน่อยช่วยไกล่เกลี่ยหน่อย
กรณีที่ถูกสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งงวดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สิบสอง ล้านบาท
แต่สามีชื่อว่านายวรายุสุขสวัสดิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
เอาไปขึ้นเงินรางวัลแล้วก็หายไปขาดการติดต่อไป
ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวานนี้นางสาวณัฐนันกล่าวทั้งน้ำตานะคะ
บอกว่าถึงแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่อยู่กินกันมานะพี่สองปี
อยากให้เห็นใจบ้างที่ผ่านมาอยู่ด้วยกันแรก
ไม่มีอะไรมาด้วยกันเริ่มนับหนึ่งมาด้วยกัน
แต่พอมาถูกรางวัลกลับมาทำแบบนี้ครับ
และก่อนหน้านี้ฝ่ายชายค่ะให้ข้อมูลว่าคือเอ่อ
สลากกินแบ่งรัฐบาลสองใบที่ถูกสิบสองล้านบาทเนี่ย
เป็นเงินของฝ่ายชาย แยกไปซื้อต่างหาก แยกไปซื้อ อืม
แต่เธอยืนยันว่าเงินเนี่ยที่ไปซื้อใบที่มันถูกรางวัลเนี่ย
เธอเป็นคนจ่ายเงินซื้อด้วยกันนั่นน่ะสิ
และให้ฝ่ายชายเก็บไว้เธอยังยืนยันข้อมูลนี้อยู่นะ
ฟังเสียงหน่อยค่ะ คือตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันมีทั้งทุกข์ทั้งสุข
แต่ตอนนี้พี่ถูกหวยแล้วพี่ทิ้งไปอย่างนี้

แล้วซื้อก็ซื้อด้วยกัน คือจริงจริงตอนนี้นะ
ใครจะพูดอะไรก็ได้อะนะเพราะมันไม่มีหลักฐานว่าเงินใครอะเนอะ
ใช่เออฝ่ายชายก็ว่าอย่างฝ่ายหญิงก็ว่าอย่าง
แต่คนที่รู้ดีก็ก็เขาสองคนนั่นแหละอืมอืม
ที่วัดที่ไปซื้อด้วยกันมันก็หากล้องวงจรปิดไม่ได้อีกอะ
เออก็เลยพิสูจน์ไม่ได้นะคะว่าเงินที่ไปซื้อใบที่มันถูกเนี่ยเป็นเงินใครนะคะ
เรื่องของเมื่อวานนี้ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมไปร้องเรียนให้ช่วยไกล่เกลี่ยใช่ไหมคะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่นางสาวนัทธนันอยากทำเหมือนกันก็คือการฟ้องร้อง
เรื่องนี้ต้องไปถามทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะบอกว่าหลังจากนี้สิบห้าวัน
เจ้าหน้าที่จะเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกลเกลี่ยก่อนขั้นตอนแรก
โดยจะมีอายการเข้าร่วมไกล่เกลี่ยด้วยแต่แต่หากนางสาวนัทธนันจะดำเนินคดี
ทำได้เข้าข่ายเรื่องยักยอกทรัพย์เพราะเงินที่ซื้อสลากเป็นเงินของฝ่ายหญิง
อีกอย่างทั้งคู่อยู่กินกันมากว่าสองปีแล้วแม้จะไม่ใช่สินสมรส
แต่มันคือกรรมสิทธิ์ร่วมคำนี้แม้จะไม่ได้จดทะเบียน
ถ้าจดทะเบียนมันแบ่งกันง่ายไง คือมันเป็นผัวเมียกันโดยโดยรูปธรรมไปแล้ว
ในข้อหายักยอกทรัพย์ไปถามอีกคนนึงค่ะ
ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้น
หากมีการแจ้งความดำเนินคดีฝ่ายหญิงก็จะชนะคดีเนื่องจากทั้งคู่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาฟังเสียงอาจารย์ปรเมศค่ะ จากกรณีสิบสองล้านที่เกิด
ขึ้นเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยเขาอยู่กินกันมาสองปีจากขับแท็กซี่แล้วมาอยู่กินร่วมกัน
และร่วมกันส่งของจบแล้วครับแค่นี้ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว
จบแล้วไม่ต้องไปหาภาพทงภาพถ่ายมาหรอก
คุณอยู่กินกับเขาเงินที่ซื้อจะว่าของใครก็ตามใจ
คุณต้องแบ่งเขา อืมอยู่กินกับเขาเงินที่ซื้อพอถูกมันก็ต้องแบ่งกัน ใช่
ไม่ใช่เอาไปคนเดียว ครับ ค่ะ รอดูแล้วกันเรื่องนี้นะ
แต่ก็เป็นบทเรียนนะคู่อื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าคิดว่า
อยู่กินกันมาไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วก็ฝ่ายหญิงไม่มีสิทธิ์ฟ้องตามกฎหมาย
ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่นะ